ส่วนความเคลื่อนไหวของเมืองทองครับที่กำลังมองหากุญซือคนใหม่เข้ามาแทนที่ของราโดวานเคอร์ซิชนะครับ
ชาวเซอร์เบียที่แยกทางไปก่อนหน้านี้ก่อนจะปิดซีซั่น
คุณซื้อในวัยห้าสิบเอ็ดที่พาทีมสุพรรณบุรีรอดตกชั้นแต่ว่าไม่รับการต่อสัญญา
ก็กลายเป็นตัวเต็งเหนือทางพี่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
แล้วก็น้าช่วยสมชายชวนบุญชุมนะครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวผัวพันกับทางเมืองทอง

แต่ต้องรอการยืนยันนะครับจากอดีตแชมป์ไทยลีกสี่นะครับไทยลีกสี่สมัยก่อนนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะลงเอยอย่างไร
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้แต่กุญสือชื่อดังทั้งไทยและต่างชาติ